พูดถึงเรื่องงานบุญค่ะอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ
ที่พี่แจ๊กกะรีนแล้วก็พี่มดดำจะร่วมทริป
คชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์ค่ะ
พร้อมกับผู้โชคดีเราประกาศไปแล้วเนาะ
นับนิ้วกันไปมาก็วันที่ยี่สิบห้าค่ะ
เสาร์อาทิตย์จันนี้ไปเจอกันแน่นอนนะคะ

เพราะว่าพี่มดดำพาอูอาจารย์อุ๋ยไป
พี่ดีเจบุโกะนะคะและคุณแจ๊คแฟนฉันด้วยค่ะ
แต่ก่อนไปค่ะคุณผู้ชมก่อนที่ดิฉันจะไป

ล่าสุดค่ะพี่มดดำได้เดินทางไปถ่ายรายการคชาพาพาไปมูค่ะ
พร้อมกับไปไหว้ปู่อือรือนาคาราชที่อำเภอบึงโขงหลงค่ะ
จังหวัดบึงการพร้อมกับหนุ่มไนกี้นิธิดลแล้วก็คุณสันประชากรค่ะ

ตรงไปล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคด้วย
จะเป็นเลขอะไรไปชมเลยค่ะ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้า ว้ายเลขสวยมาก เห็นไหม แปดเจ็ดเก้า
๑๐๘๗๙๙๙เพิ่มไปซ้อมกับบทที่แล้วด้วย
แล้วแต่ดวงนะคุณผู้ชม ด้านนักแสดงหนุ่มค่ะพี่อาร์ตพศุตม์ค่ะ ตาเหลือกแล้ว
ต้องบอกเลยว่าร่วมกิจกรรมงานบุญใหญ่มหากุศลค่ะ
กับการเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ

โดยเมื่อวานนี้เจ้าตัวได้บอกว่ามีเลขเด็ดโอ้โหเท่านั้นแหละทุกคนหูผึ่งค่ะ
วันนี้นะคะชวนพ่อไปทำด้วยค่ะ
วันนี้นะคะมีซองไว้ที่ศพนะคะที่ผมช่วยออกมาด้วย
มีเด็กเล็กเก้าคนเศษชิ้นส่วนขาต่างนะก็พูดไปนะคุณผู้ชม
งานมหากุศลเก็บศพรายญาติล้างประชาครั้งที่สามคลิปหน้ามีเลขเด็ด
และแน่นอนนะคะพี่อาร์ตก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ไว้ว่าคลิปหน้ามีเลขเด็ดพร้อมกับต่อมาด้วยคลิปนี้คุณผู้ชม
เป็นไงบ้างล่ะคะนี่คือก็จะเป็นคลิปที่พี่อาร์ตดึงออกมา
แล้วปรากฏว่ามันก็จะมีตัวเลขออกมาด้วยคุณผู้ชมติดมาค่ะ
ก็คือเลขสามห้าเจ็ดหน้านะคะคือ
ใช่นะคะก็คาดว่าจะเป็นเลขหลุมศพนั่นเองนะคะ

ใช่นะคะแต่เราโฟกัสที่สามห้าเจ็ดแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม

เนี่ยค่ะเขาไปไหว้ทาเวสุวรรณแล้วตอนนั้นเขาได้เลขสามห้าเจ็ดด้วย

เออนะคะก็เป็นความเชื่อตามที่พี่อาร์ตโพสต์เลยนะคะ